มานี่ฮะเรื่องข้างหลังแล้วเนี่ย

เด็กผู้ชายคนหนึ่งจะไปช่วยหมาตกน้ำ
แต่ตัวเองเนี่ยพลัดจมน้ำไปครับ
พอกู้ร่างขึ้นมาคุณแม่มาเห็น
ร้องไห้แทบขาดใจคุณผู้ชมฮะ

เหมือนว่าลูกชายมาสิ่งร่างเธอฮะ
เก้เก้เก้อุ้มมันลุกขึ้น
ย้ายที่นั่งก่อน หนูอยากอยู่
แม่มากเลยแม่หนูรักแม่

แม่ช่วยหนูด้วย แม่หนูไม่อยาก

แม่ให้แม่ช่วยหนูด้วย
โทษ

ไปทางไหนอะสงสารหลาน
คุณผู้ชมฟังเสียงเมื่อสักครู่แล้วอาจจะสงสัย
เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนั้น
นั่นคนที่พูดออกมานั่นคือแม่นะฮะ
คนเป็นแม่ของเด็กที่จมน้ำ
แต่ประโยคที่พูดออกมาเหมือนกับว่าเป็น
คำพูดของลูกชายเธอเลย

คือเรื่องของเรื่องมันน่าสลดใจมากครับ
ผู้เป็นแม่เนี่ยมาดูร่างไร้วิญญาณของลูกชายก็คือ

จากสระเก็บน้ำของสนามกีฬาเทศบาลเมืองตาคลีที่นครสวรรค์
คุณแม่ก็ร้องไห้ใหญ่เลย
แล้วเมื่อสักครู่คือตอนที่มีอาการประหลาด

แล้วก็บอกรักแม่ไม่อยากจากแม่ไปไหน

คนเป็นพ่อของน้องอัธวิทย์นั่นเอง
ก็คือเป็นสามีของคุณแม่ครับ
คนที่เป็นพ่อชื่อว่าคุณอัธพล

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายเขาพร้อมกับเพื่อน
มาเล่นกีฬาที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองตาคลี
ตอนนั้นเห็นหมาตัวหนึ่งตกลงไปในสระ

ปรากฏว่าพลัดตกลงในสระน้ำลึกเกือบสองเมตรครับ
เขารีบลงไปช่วยดึงเพื่อนลูกขึ้นมาได้

เคราะห์ร้ายจมหายไปต่อหน้าต่อตาคุณพ่อเลย
กู้ภัยต้องมาช่วยกันงมร่างขึ้นมาได้

พ่อกับแม่และญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใด
แล้วก็นำศพของลูกชายไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ